บรรยากาศมาดูเด็กใสๆมากับเรามากนะคะ
ซุปเปอร์สตาร์ดาราเด็กน้องอินเตอร์ไงคะ
โด่งดังมาจากบทโอ้โห นุดา
ใช่นะคะดิฉันไปเจอก็ไปหลอกเด็กนิดนึง
ถามไทยน้องน้องอินเตอร์ไปไหนมาบ้างคะปีมงปีใหม่

รวมไปถึงละครที่เขาเล่นนะคะนี่น้องมาขอถ่ายเซลฟี่ฉันด้วยนะ
ละครที่เล่นมีเล่นกับพี่มาร์ชเล่นกับพี่เต๋าเศรษฐพงศ์
แล้วก็เล่นกับพี่อาร์เนี่ยแหละค่ะซิตคอมน่ารักมากให้ดูเรื่องนี้

ไปฟังความน่ารักน่าชังเช้าแบบนี้จากน้องอินเตอร์กันค่ะ
อินเตอร์จัดเลยค่ะลูก
ตอนนี้เวลาไปโรงเรียนเพื่อนทักน้องอินเตอร์ว่าไงบ้างคะเขาจำได้ไหม
จำได้ค่ะ บางคนอะเขาแบบแบบล้อเล่นหนูว่าแบบ
อินเตอร์ไว้เจอกันปสองเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะหนูไม่ค่อยได้ไปโรงเรียน
เห็นเล่นละครแบบกับพี่มาร์ชพี่พี่เต๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงบ้างเรื่องนี้?
เรื่องนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยค่ะ

รู้สึก แบบเด็กเหมือนกันนะคะก็เลยแบบชอบแกล้งกัน

พี่มาร์คก็ไม่โกรธเนาะ
น้องอินเตอร์เพิ่งไปญี่ปุ่นมาค่ะ
น้องเด็กสมัยนี้นะคะไม่ไปแล้วนะคะดรีมเวิลด์

เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้รางวัลหน่อยไหนก็เป็นเด็กดีด้วย